แล้วดื่มเหล้าขาวดื่มเบียร์ไปอย่าหยุดนะ

ไปดูพิธีนี้ฮะ
อาคุ

สำนักที่ผมจะพาไป
จะพาไปดูพิธีบินทบาทดวง
มีมีพิธีให้ดูสักนิดก่อนไหม
ถ้ามีปล่อยมาเลยนะถ้ามีพร้อมปล่อยมาเลยนะ

จะเป็นการเปิดดวงเศรษฐีครับ

ห้ามหยุดกินหยุดดื่มจนกว่าอาจารย์จะสวดเสร็จ

ปกติเราได้ยินแต่ว่าจนเครียดกินเหล้า

เขาบอกดื่มยิ่งเมายิ่งรวย

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่อาสมฤษีคัมภีร์
อยู่ที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม

หลั่งไหลก็เข้าไปประกอบพิธีตลอดทั้งวัน

พอคนครบปั๊บเริ่มพิธีปุ๊บ
ผู้เข้าร่วมพิธีคุณจะต้องดื่มเหล้า
ดื่มเบียร์กินขนมกินอาหาร

ฤษีคัมภีร์ที่นั่งอยู่

จะทำพิธีตั้งแต่ตีสี่จนถึงเช้า

ปู่ฤษีคัมภีร์ระบุว่า
พิธีกรรมนี้ไม่ใช่พิธีกรรมของศาสนาพุทธ
ไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนะ
แต่เป็นสิ่งที่เป็นความจริงของโลก
มนุษย์ต้องการดื่มกินใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ

เป็นคำสอนของครูครูชื่อนี้นะ

วิชามาจากครูสายฟ้าฟาด
สืบเชื้อสายมาจากเขมร
ส่วนสาเหตุที่ชื่อว่าพิธีบินทบาทดวง

เพราะว่าคำว่าบินทบาทเป็นการขอเปิดทาง

ส่วนที่ต้องดื่มเหล้าดื่มเบียร์เนี่ย

นี่เดี๋ยวดูท่านดูท่านบอก
ไม่ต่างจากที่พระโคเสี่ยงทาย

ที่ทำนายว่าถ้าพระโคดื่มเหล้าเนี่ย

การค้าต่างประเทศจะสมบูรณ์ดี

ลองฟังปู่ฤษีหน่อยนะ
เขาบอกว่าเหล้ามันเป็น

ตอนตอนพระโคดื่มเหล้าดื่มเบียร์

ถ้าโคพระโคกินเหล้าหรือกินเบียร์

มันเป็นของที่เลี้ยงคนในโลกนี้อยู่
แต่ไม่สิ่งไม่ใช่สิ่งที่ทางที่จะไปหลุดพ้น

ของครอบครัวของหมู่บ้านของโลกนี้อยู่
คือว่าต้องเวลาได้อะไรมาก็ฉลอง

ฉลองอันนี้คล้ายคำว่าฉลองดวง
กินให้ให้สวดอยู่
สวดกินให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวย

ที่นี่ยังมีเครื่องรางของขลังเบี้ยแก้สรรพคุณเมต
ตามมหานิยมป้องกันคุณสัยคุณผีคุณสายเวท

มีหลายโปรโมชั่นมีหลายราคา

ยังไม่หมดเมื่อกี้ถามมาบอกว่าอยากจะดูรายละเอียดมากกว่านี้
คือพิธีเปิดดวงเศรษฐีเนี่ยพิธีมันเป็นแบบนี้ครับเอาดูพิธีก่อน
เพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้เป่าเป็นร้อยที่มัน เอาละมาถึงตรงนี้แล้วดอม สนใจสักโปรโมชั่นไหม ครับ

ชุดกลางไหมดอม

ชุดรองเท่าไหร่ปุ้ยสนใจไหม เก้าพัน ชุดใหญ่ไปเลย หมื่นสามพันงั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาชุดใหญ่ไปเลยแล้วกัน
หมื่นหก แล้วถ้าอยากอภิมหาอมตะนิรการรวย

สองหมื่นนี่เป็นค่าเหล้าไปแล้วหมื่นห้า โอ้โห

ขอบคุณมากครับ อ่า